ถ้าผ่าชนสูตรเสร็จแล้วคดีมันจะพลิกไหม
แจ้งข้อหาจะมีการแจ้งข้อหาเพิ่มเติมไหม
หรือจะเปลี่ยนข้อกล่าวหาหรือไม่
คนที่ถูกแจ้งข้อกล่าวหาไปแล้วหนึ่งในนั้นก็คือคุณปอนะคะ
คุณปอเนี่ยทีมข่าวของเราได้มีโอกาสพูดคุย
เพราะว่าคุณปอติดต่อเข้ามาเองค่ะ
มาขอพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องอธิบายนะคะเกี่ยวกับเรื่องหลังจากนี้
ถ้าคดีพลิกมันจะเป็นยังไงเนี่ยนะคะ
คุณปอตนุพัฒน์เลิศทวีวิทย์หรือว่าไฮโซปอ
ประสานข้อมูลมาที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีค่ะ
หลังจากที่ได้ทราบข่าวว่าคุณแม่ของคุณแตงโม
ทนายความไปยื่นหนังสือต่อพนักงานสอบสวน
ขอให้อายัดศพของคุณแตงโม
ตัวเขาเองบอกว่าไม่รู้สึกตกใจ
รู้อยู่แล้วว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันเป็นอุบัติเหตุ
คือหมายถึงเหตุการณ์จริงนะคะมันเป็นอุบัติเหตุ
เขาแสดงข้อเท็จจริงในการสอบปากคำ
ของพนักงานสอบสวนไปแล้ว หกถึงเจ็ด รอบ
ให้การเหมือนกันทุกรอบ

ทุกอย่างว่ากันไปตามพยานหลักฐาน
ถ้าเหตุการณ์นี้มันเป็นฆาตกรรมแค่หนึ่ง
ตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาคดีฆาตกรรมผมไปแล้ว
ส่วนเรื่องที่จะเยียวยาคุณแม่

พิธีศพของคุณตังโมอยากให้จบไปก่อน
และได้มีการพูดคุยกับคุณแม่ทุกวัน

ทุกอย่างจะจบลงได้ด้วยดี